เรื่องของความหัวร้อนในการใช้รถใช้ถนนยังมีให้เห็นเป็นข่าวเป็นคราวอยู่ทุกวัน
ล่าสุดมีอีกแล้วค่ะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้โลกโซเชียลเขามีการแชร์กันอย่างกว้างขวาง
กรณีหนุ่มเก๋งนะคะขับรถเก๋งหัวร้อน
เห็นลุงเนี่ยปั่นรถจักรยานขวางทางอยู่เร่งค่ะบีบแต่ไล่
คุณลุงเองก็คิดว่าตัวเองเนี่ยมาถูกทางแล้ว ก็เลยหันกลับไปตะโกนด่าใส่อะค่ะ อืม
สุดท้ายหนุ่มคนนี้โมโหหนักลงมาจากรถนะคะแล้วก็เข้ามาหาลุง
ก่อนทุ่มรถจักรยานของลุงเสียหายเลยค่ะคุณผู้ชม
ตามภาพที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะอันนี้เป็นภาพที่ผู้เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายเก็บเอาไว้ได้
แล้วก็นำมาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ คุณลุงเนี่ยปั่นจักรยานสวมเสื้อสีน้ำเงินนะคะ
ส่วนชายหัวร้อนสวมเสื้อสีเทาลงมาจากรถเขาก็เดินลงไปหาคุณลุงค่ะ
ผลักลุงจนล้มลงไปแล้วก็ทุ่มรถจักรยานไปบนฟุตบาทกระเด็นไปไกลเลยค่ะ
รถจักรยานเสียหาย ซึ่งผู้โพสต์ก็ระบุว่าเหตุเกิดบริเวณทางยูเทิร์น
ชายเสื้อเทาขับรถสีดำขับตรงมาด้วยความเร็วแต่ไปต่อไม่ได้
เนื่องจากว่าคุณลุงเนี่ยปั่นจักรยานมาขวางเขาก็เลยบีบแตรใส่ลุง
ลุงแกก็ตะโกนไปแล้วพี่เสื้อเทาก็หัวร้อนเปิดประตูรถลงมา
ผลักลุงจนล้มจากจักรยานแล้วก็ทุ่มจักรยานลุงจนกระเด็น
ลุงแกโมโหเลยไปเตะรถเขาคืนเพราะว่าทำอะไรไม่ได้
หลังโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปค่ะปรากฏว่าลูกชายของคุณลุงเนี่ย
เอาภาพหนุ่มหัวร้อนคนนี้มาแชร์ต่อในลักษณะตามล่าตัวพร้อมข้อความแบบนี้ค่ะ
บอกว่าถ้าใครพาไปเจอจะให้ สองพัน บาท
ไม่ใช่ออกตัวแรงแต่บุคคลนี้คือพ่อของผมเองครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปหาคุณลุงคนนี้ล่ะค่ะนายทศพรภูลสวัสดิ์อายุอนามแกหกสิบสี่ปีแล้วนะ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้เอง
บริเวณถนนสงประพาหน้าตลาดบุญอนันต์ย่านดอนเมืองค่ะ
ลุงเนี่ยกำลังปั่นจักรยานข้ามถนนอยู่
ตอนข้ามรถคันอื่นเขาก็หยุดให้ทางลุงปั่นนะ
ลุงก็ปั่นข้ามไปกำลังจะถึงอีกฝั่งถนนหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ปรากฏว่ามีรถเก๋งสีดำที่ขับมาด้วยความเร็วในเลนสุดท้าย
ก็คือเลนซ้ายนะคะเหยียบเบรกแล้วก็บีบแตร่ใส่ลุงเสียงดังลั่นเลย
ลุงแกก็ตกใจรีบยกรถจักรยานหลบขึ้นไปบนฟุตปาดแล้วก็หันไปมอง
แล้วปรากฏว่าอันนี้คือสิ่งที่ลุงเล่านะ
รถเก๋งคันนั้นขับมาเทียบข้างลุง
เปิดกระจกแล้วก็ด่าลุงด้วยคำหยาบ
ขออนุญาตอ่านนะคุณผู้ชมมึงมีอะไรไอ้
อันนี้อ่านไม่ได้แต่เป็นคำหยาบคายนะ
ลุงได้ยินแบบนั้นแกก็โกรธเพราะบอกว่า
คนขับเนี่ยเท่าที่ดูด้วยสายตาอายุอนามก็น่าจะสามสิบปีเอง
แก่คราวลูกลุงได้แต่พูดจาหยาบคายกับลุงมาก
ลุงก็เลยด่าสวนกลับแล้วก็เตะล้อรถไปหนึ่งครั้ง
เท่านั้นแหละค่ะผู้ชายที่เป็นเจ้าของรถเก๋งสีดำเนี่ย
เปิดประตูลงมาเลยกระชากแล้วก็ผลักลุง
จากนั้นก็ดึงรถจักรยานลุงไปทุ่มลอยอยู่บนฟุตปาด
สายเกียร์สายเบรกแฮนด์หน้ารถหักพังเสียหายหมดเลย
ลุงแกก็ตะโกนไปบอกเลยเออเก่งกับคนแก่นะ
แต่ในใจลุงแกก็กลัวเหมือนกันว่าจะโดนทำร้าย
เพราะว่าถ้าเอาเข้าจริงเนี่ยสู้ไม่ไหวหรอก
อายุอนามเขาเนี่ยเด็กกว่าตัวก็ใหญ่กว่า
โชคดีมีคนเห็นเหตุการณ์ช่วยกันถ่ายภาพถ่ายคลิป
ผู้ชายคนนี้ก็เลยขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไป
ผมก็เพราะผมเป็นผู้ใหญ่กว่าผมเห็นเขาพูดอย่างนี้
ผมผมก็เลย มีอารมณ์เพราะว่าแล้วมึงอะมีอะไร
กูไม่ได้ข้ามตัดหน้ามึงรถเขาจอดให้คนข้าม
ให้เขายูเทิร์นแล้วมึงแซงซ้ายมาจะชนกูอะ
แล้วมึงไปทำอย่างนี้เหรอลุงก็เลยเอาเท้าถีบไปที่ลูกล้อ
หน้าข้างซ้ายรถเขาทีนึงเขาเลยว่าไอ้มึงจะเอาอะไรกับกู
มึงจะเอาให้ไหมเขาก็วิ่งเข้ามาจะใส่ลุง
ลุงก็เอาจักรยานกันไว้ แล้วลุงก็ชี้หน้าอ๋อ
มึงคงเก่งแก่เฉพาะคนแก่นะท่าทาง คือหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ภรรยาก็พาคุณลุงไปพบตำรวจเพื่อที่จะลงบันทึกประจำวันไว้
แต่ก็ไม่ได้ยอมบอกลูกชายนะคะจนลูกชายเนี่ยมาเห็นในโลกออนไลน์
ลุงก็บอกอีกว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรแต่ว่าอยากให้ชายคนดังกล่าวเนี่ย
รับผิดชอบมาซ่อมรถจักรยานให้เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถของลูกชาย
รวมถึงก็หวังว่าชายคนดังกล่าวจะสำนึกผิดแล้วก็กลับมาขอโทษก็ยังดี
เบื้องต้นชาวเน็ตช่วยกันตามจนรู้ว่าชายคนนี้เป็นคนย่านปากเกร็ด
เดี๋ยวคงจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะคะ